ยังอยู่กันที่ข่าวเศร้าเกี่ยวกับควายนะคะ

ควายพ่อใหญ่มันไปเล่นหนังเรื่องของบางรจันทร์
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคนไปถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ

ควายพ่อใหญ่ตัวนี้ตายแล้วนะคะ
นี่ค่ะก่อนที่จะตายเนี่ยเป็นภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันนอนหายใจรวยรินนะคะ
คนที่ดูแลก็ต้องเอาลักษณะคือเป็นขวดใหญ่
ไปให้ออกซิเจนมันแบบนี้นะคะ
ไปให้มันและสุดท้ายมันตายนะคะ
นี่คือให้พระมาสวดด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เรื่องราวสุดเศร้านี้ถูกถ่ายทอดโดยเพจเฟซบุ๊ค
ที่ชื่อว่าสวนปัญญาอิสรภาพราชบุรี
ขอชีวิตให้น้องด้วยค่ะ
มีการโพสต์ภาพนี้คลิปนี้แหละค่ะ
เป็นควายพ่อใหญ่กำลังใกล้วาระสุดท้ายของชีวิตมันนะคะ
ก็มีคนมาพัดวีให้แบบนี้นะคะ
เพราะว่าแมลงหวี่แมลงวันมันเยอะ
แล้วก็มีการให้ออกซิเจนช่วยหายใจด้วยนะคะ
ผู้โพสต์ระบุข้อความบอกว่า
ตอนนี้นอนอย่างเดียวหายใจเบาลงเบาลงเบาลง
พ่อใหญ่ร้องไห้น้ำตาไหลตลอดเวลา

ก่อนจากพวกเรามอบความรักให้พ่อใหญ่อย่างเต็มที่
ความกระตันยูต่อผู้มีพระคุณ
ไม่จำเป็นต้องมีต่อคนด้วยกันเท่านั้น
ถ้าสัตว์มีคุณก็ควรกระตันยูตอบแทนได้เช่นเดียวกัน
หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไปนะคะ
สักพักหนึ่งค่ะคนก็พยายามที่จะเดินทางไปหามันไปช่วยเหลือมันเนี่ยนะคะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานทางเพจเดิมค่ะมีการโพสต์บอกว่า
ไม่ต้องมาเยี่ยมแล้วนะคะควายพ่อใหญ่จากเราไปแล้ว
กำหนดจัดพิธีฝังในช่วงเที่ยงของวันนี้

ฐกิจจำเรินอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
อยู่ที่ราชบุรีเล่าบอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยถ่ายชีวิตควายพ่อใหญ่มาจากโรงฆ่าสัตว์ที่จังหวัดภูเก็ต
ควายพ่อใหญ่เลี้ยงง่ายไม่ดื้อ
เจ้าของเดิมนี้นะคะเคยเอามันไปเล่นหนังในฉากรบเรื่องบางรจันทร์
แต่จากนั้นมันถูกขายต่อมาเป็นทอดสักประมาณ สองสาม ทอด
สุดท้ายมันมาอยู่ที่สถานท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
มีชาวต่างชาติถ่ายภาพและใช้พ่อใหญ่ลากเกวียนจนจมูกมันขาด
พออายุมากพ่อใหญ่เนี่ยเริ่มไม่ไหว
เลยถูกขายให้กับโรงฆ่าสัตว์
ทางคุณพักจิราเห็นแบบนี้แล้วทราบเรื่องแบบนี้แล้ว
ก็เลยระดมเงินกันเงินที่ชาวบ้านบริจาคนี่แหละ
ไปติดต่อขอถ่ายชีวิตพ่อใหญ่มาเลี้ยงดู
และสุดท้ายมันก็จบชีวิตด้วยวาระสุดท้ายแบบนี้นะคะ
ก็ถูกใช้งานมาหนักนะก็เลยแก่ตายไปตามอายุขายของมันนะครับ